ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะครับ ไปดูความคืบหน้าคดีที่เสียฟาร์มหมูถูกยิงจนเสียชีวิต
แล้วภรรยาก็ถูกยิงจนสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจสพบังขันได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
ที่หน้าฟาร์มเลี้ยงหมูขนาดใหญ่ชื่อว่าสมหมายฟาร์มนะฮะ ที่เกิดเหตุ พบผู้เสียชีวิตคือนายสมหมายรักเพชร
อายุ สี่สิบแปด ปีเป็นเจ้าของฟาร์มหมูอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองขนาดเก้ามอมอเข้าชายโครงด้านขวาหลายนัดนะครับ
แล้วข้างศพของผู้ตายยังมีปืนสิบเอ็ดมมหนึ่งกระบอกกระสุนเต็มแมกกาซีนตกอยู่จักรยานยนต์อีกคันหนึ่งด้วย
ว่าปืนคงเป็นของผู้ตายนั่นแหละก็คงจะเตรียมขึ้นมาป้องกันตัวแต่ไม่ทันได้ยิงนะครับ
มีผู้ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางขันนะครับ
ชื่อว่านางบุญช่วยวันแสงทองอายุสี่สิบแปดปีเป็นภรรยาของผู้ตายนะฮะ
แล้วที่เกิดเหตุก็มีปลอกกระสุนขนาดเก้ามมสี่ปลอกกับกระสุนปืนลูกซองอีกห้าปลอกที่ตกอยู่นะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทำให้ทราบว่า นายสมหมายผู้ตายกับภรรยาที่บาดเจ็บสาหัส
จะมาเลี้ยงหมูเป็นประจำทุกวันนะเพราะว่ามีฟาร์มหมูอยู่ตรงนี้นะครับ
ก่อนเกิดเหตุก็มาเลี้ยงหมูมาดูแลหมูแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านพัก
ซึ่งอยู่ห่างจากฟาร์มหมูแค่ร้อยเมตร ตอนที่กำลังเดินออกมาเนี่ย
มีคนร้ายสามคนขับรถกระบะอีซูซุ ไม่ทราบสีไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะครับ
ดักอยู่นะฮะ คือมาจอดอยู่ตรงแถวนั้นแล้วทำทีเหมือนกับ
มาตัดปาล์มในสวนใกล้ฟาร์มหมู ทำทีว่าเป็นคนมาตัดปาล์มในสวนสวนปาล์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กระทั่งผู้ตายกับภรรยาขี่จักรยานยนต์ออกจากฟาร์มหมู
คนร้ายก็ใช้ปืนขนาดเก้ามอมอแล้วก็ปืนลูกซองยาวกระหน่ำยิงใส่เลยนะครับ
นายสมหมายเสียชีวิตคาที่ส่วนภรรยาบาดเจ็บสาหัสก่อนจะหลบหนีไปนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นนะครับตำรวจคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยคงจะมาดักรออยู่แล้วนายสมหมายผู้ตายคงรู้ตัวอยู่แล้ว
เคยถูกรอบยิงมาสองครั้งแล้วก็พกปืนติดตัวอยู่ตลอด
ก็คือสิบเอ็ดมมที่ตกอยู่ข้างศพ
พันธุ์ตำรวจเอกคมสรรพฤษวานิชภูมิกับการสพบังขัน
บอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
พบว่ามีคนร้ายนะฮะขับรถมาจอดริมถนนที่เกิดเหตุ
ทำตีเป็นคนตัดปามนะฮะแถวนั้นเป็นสวนปาล์มน้ำมันด้วย
ผู้ตายกับภรรยาก็เลยไม่สงสัย
พอขับรถออกจากฟาร์มเลี้ยงหมูได้แค่ห้าร้อยเมตร
คนร้ายสบโอกาสระดมยิงใส่นะครับ
ส่วนภรรยาที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แล้วก็สามารถให้การได้แล้ว
ผู้กำกับการสพบังขันระบุว่า
นายสมหมายผู้ตายมีฐานะดี
มีฟาร์มหมูมีหมูในฟาร์มหลายร้อยตัว
แต่ว่านายสมหมายเคยต้องคดีฆ่าคนตายนะครับ
แล้วก็พ้นโทษออกมาสักสองปีแล้ว
พ้นโทษออกมาก็มาสร้างฟาร์มเลี้ยงหมู

สาเหตุตอนนี้เจ้าหน้าที่ตั้งไว้สองประเด็นนะครับ
ก็คือถูกฆ่าล้างแค้น
ในคดีที่นายสมหมายเคยไปฆ่าคนตาย
แม้จะถูกจำคุกจนพ้นโทษออกมาแล้ว
แต่ว่าอีกฝ่ายอาจจะยังแค้นอยู่
ประเด็นที่สองก็คือผู้ตายถูกกล่าวหาว่าเข้าไปมีส่วนผัวพันกับการทำธุรกิจที่ไม่เปิดเผยอย่างหนึ่งนะ
ซึ่งตำรวจพอจะทราบกลุ่มคนร้ายแล้วกำลังเร่งลงพื้นที่ในการติดตามตัวอยู่
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับอยู่นะฮะ